ที่จังหวัดตรังต้องบอกว่าดุจริงๆนะคะมีคนร้ายค่ะคว้ามีดพระ
ไปฟันคอสองสามีภรรยาจนขออนุญาตนะคุณผู้ชม
คือหัวทั้งคู่เนี่ยขาดกระเด็นเลยนะคะ
ทุกคนตกตกใจมากไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ตำรวจจับตัวคนก่อเหตุได้ค่ะบ้านพักที่เกิดเหตุนั่นแหละค่ะ
เบื้องต้นไม่พูดอะไรมากนะ คนร้ายเนี่ยมีท่าทีอิดโรย
แต่ไม่ตอบคำถามอะไรมากพูดสั้นคำเดียวว่าผมแค้น

อรุณธรนิ่มนวลหรือเมียกห้วยนาง ถูกคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
หลังก่อเหตุสะเทือนขวัญในตำบลห้วยนางอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง
เขาสารภาพว่าได้พกมีดปลายแหลมและมีดพระบุกเข้าไปภายในบ้านของนายสุพันธ์แก้วเกื้อ
อายุ ห้าสิบเก้า ปีและนางเพ็ญนภาอ้อยเป็นอายุ ห้าสิบสอง ปี
สองสามีภรรยาแล้วฟันจนคอขาด
ขณะนายสุพรรณกำลังทำธุระส่วนตัวในห้องน้ำ
และนางเพ็ญนภากำลังทำกับข้าวอยู่ในครัว
นายเมียกไม่ตอบคำถามใดๆมีสีหน้าเรียบเฉย
แต่สายตาอิดโรยได้แต่เพียงพยักหน้าก่อนขึ้น

หลังผู้เป็นพ่อนำน้ำดื่มและของกินมาให้
ความโหดเยี่ยมของลูกชายทำให้ผู้เป็นพ่อจุกอก

บอกแต่เพียงว่าหลังจากนี้
คงต้องเลี้ยงหลานชายทั้งสองคนที่เป็นลูกของในเมียก
ด้วยตัวเองเนื่องจากได้สูญเสียแม่ไปเมื่อสามปีก่อน
พร้อมยืนยันว่าจะไม่ประกันตัวลูกชาย

ถึงประกันมันก็มันลำบากหล่ะวันนี้ ตกใจไหมตอนแรกที่แบบพอพอ ตกใจนะก็อ่อนมัน
ไม่นึกไม่ควันเลย
พ่อปิงได้ไปคุยกับครอบครัวของคุณสุพรรณคุณอะไร ยังไม่ได้คุยเลยยังไม่ได้ไปงานศพเลย ไม่สิครับ ครับ

คงจะไปนะเราคนบ้านเดียวกัน
ความสูญเสียครั้งนี้ญาติทั้งสองฝ่ายของผู้เสียชีวิต
ยังคงรับไม่ได้กับการจากไปกระทันหัน
และความโหดเยี่ยมที่เกิดขึ้นจากสภาพศพที่ทั้งคู่คอขาดจากตัว
และจะไม่อโหสิกรรมให้กับผู้ต้องหา
อยากให้ไปรับโทษสูงสุดตามกฎหมาย

อยากให้ถึงขั้นสูงสุดเลยค่ะ
อยากให้ประหาร ใช่เพราะว่า

เพราะมันไม่ได้เกิดอีกครั้งนี้ครั้งเดียว
แกเพิ่งขับรถชนคนไปหนึ่งคนด้วย
แต่เขาไม่เอาเรื่องแกขับรถชนผู้ชายหนึ่งคน
แล้วก็ลงไปเตะซ้ำด้วย
ลางบอกเหตุนะครับลางบอกเหตุผม
สำหรับตัวผมผมก็มีอยู่บ้างนะครับ
มีอยู่บ้างก็นอนไม่หลับอยู่สองสามคืน
ก็คุยกับแฟนว่ามีเรื่องอะไรยังไงหรือเปล่า
ก็ จนมาถึงนะครับที่ได้ทราบข่าว
สำหรับในเมียกหลังตำรวจคุมตัวไปตรวจหาโควิด สิบเก้า
และหลังจากนี้จะนำตัวไปขออำนาจศาลจังหวัดตรัง
ฝากขังพร้อมแจ้งข้อหาฆ่าคนตาย
อำนาจอัญญธนาสารวุฒิเครือเทศถ่ายภาพ
คารินกมุตโยธินข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน